ตำรวจน้ำดีหมู่หนุ่มที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่
คือไปตามจับรถเก๋งดำคันนี้
แล้วก็โดนรถเก๋งดำหักซ้าย
จนชนแล้วก็เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
คือมันมีหลายช็อตที่เราเล่าข่าวนี้

ญาติของสิบตำรวจเอกเศรษฐการลอยขามป้อมหรือว่าหมู่หนุ่ม
รวมถึงแฟนสาวเพื่อนตำรวจไปรับศพหมู่หนุ่มค่ะ
ที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อที่จะนำไปประกอบพิธีรดน้ำศพ
แล้วก็ประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดตรีทศเทพ
มีรถตำรวจทางหลวงนำขบวนค่ะ
โดยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์
ก็ได้รดน้ำศพแล้วก็มอบเงินช่วยเหลือกับครอบครัว

เบื้องต้นก็ได้มอบเงินประมาณเก้าแสนบาท

ให้ทายาทได้เข้ารับราชการตำรวจ
หมู่หนุ่มเนี่ยมีน้องสาวหนึ่งคนค่ะ

ดังนั้นถ้าเกิดจะเข้ารับราชการตำรวจ
ก็จะมีการพิจารณาตามขั้นตอนต่อไปด้วยนะคะ
ส่วนเรื่องของการปูนบำเน็ตเลื่อนชั้นยศ
หากสารฟ้องในข้อหาเจตนาฆ่าตรงนี้ค่ะ

จากสิบตำรวจเอกจะเป็นร้อยตำรวจโท
แต่ถ้าเกิดว่ามีการสั่งฟ้องว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เป็นอุบัติเหตุจากการปฏิบัติหน้าที่
อันนี้จะได้เลื่อนสามชั้นยศนะคะ
จากสิบตำรวจเอกเป็นร้อยตำรวจตรีค่ะ
ส่วนทางด้านพ่อและแม่ของหมู่หนุ่ม
ก็ได้ขอบคุณท่านผอบตรขอบคุณเพื่อนตำรวจนะคะ
ดูสิ ตอนให้ สัมภาษณ์สื่อนี่ทำดีที่สุดแล้วเนี่ยนะครับ
คุณพ่อคุณแม่ก็ร้องไห้นะคะ
แล้วบอกว่าก็รู้สึก ซึ้งในน้ำใจที่ เพื่อน จากผู้ จาก เมตตาของ
รวมถึงผู้บังคับบัญชามาร่วมแสดงความอาลัย

ถือว่าเป็นเสาหลักของครอบครัวเลย

เศร้าแต่ลึกก็ภูมิใจกับลูกชายนะคะ
ส่วนที่นั่งอยู่ข้างเมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชม
คือคุณเอฟนางสาวกนกทรแก้วพวง

ที่บอกว่าวันนั้นที่ตัวผู้ก่อเหตุออกมาจากห้องตรงนั้นน่ะ
แล้วปรากฏว่ามีเพื่อนของหมู่หนุ่มพยายามจะเข้าไป
ที่เข้ารุมไปประชาธรรมมีการตะโกนออกมาแบบนี้คุณผู้ชมรู้ไหม
แล้วเขียนแคปชั่นเขียนข้อความบรรยายคืออ่านแคปชั่นแล้ว
บางคนนั้นตาคลอเลยค่ะรูปนี้เป็นรูปคู่
แล้วก็บอกว่าเป็นภาพสุดท้ายที่ถ่ายด้วยกันกับหมู่หนุ่มเนี่ยนะคะ
เจอหน้ากันครั้งสุดท้ายจำได้ว่าพี่บอกว่าพี่อ้วนไม่หล่อ
เอฟสวยอยู่คนเดียวแล้วก็วงเล็บว่าแต่พี่ยังหล่อสำหรับเอฟเสมอ
ขอให้พี่เป็นเทวดาบนสวรรค์ไปสู่พบภูมิที่ดี
มันคงถึงเวลาพักแล้วพี่เป็นคนดีทั้งต่อหน้าแล้วก็รับหลัง
ไม่ควรที่จะเกิดเรื่องแบบนี้กับพี่
เธอยอมรับนะคะให้สัมภาษณ์กับนักข่าวด้วยเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งงาน
ตัวเธอเนี่ยยังไม่รู้กำหนดที่แน่นอนหรอก
เพราะว่าทางฝั่งครอบครัวของฝ่ายผู้ชายฝ่ายหมู่หนุ่มเนี่ยนะคะ
เพิ่งแจ้งว่าหมู่หนุ่มเนี่ยเตรียมการแล้วนะ
จะเซอร์ไพรส์คุณเอฟแฟนสาวเนี่ยจะขอแต่งงาน
คุณคิดดูสิมีการคุยกันแล้ว
คนรอบตัวอย่างเพื่อนเนี่ยเพื่อนให้ข้อมูลนะ
ว่าหมู่หนุ่มเนี่ยเคยบอกไว้ว่าวางแผนคร่าวไว้
อยากจะอีก สองสาม เดือนข้างหน้าจะมีการแต่งงาน
แต่ต้องมาจากไปแบบนี้ค่ะลองฟังเสียงเธอหน่อยค่ะ
เขาก็คุยกับทางครอบครัวเขาเรียบร้อยหมดแล้วค่ะ

ก็คือคุยกันแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้แบบคุยเป็นกิจจัด
ลักษณะว่าจะเดือนไหนตอนไหนอะไรอย่างนี้ค่ะ

แต่ว่าก็คือเขาก็เหมือนคุยกับครอบครัวเขา
อยากทวงความยุติธรรมให้ค่ะ
ก็อยากให้ ดำเนินการให้ถึงที่สุด
ค่ะก็คือมันถ้าดูจากคลิปมันก็เหมือนตั้งใจอะค่ะ

ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจะเป็นอุบัติเหตุจริง
แต่แฟนสาวมองว่าการทำแบบนี้
มันเป็นการจงใจเป็นการเจตนาหรือเปล่า
คุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้เนี่ยนะคะทางด้านฝั่งผู้ก่อเหตุบ้าง
นายเก๋นายกิติทัศน์รานประเสริฐ
ตำรวจสภลำลูกกาเนี่ยนะก็ได้มีการนำตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติม
แล้วก็มีภรรยาของนายเก๋อยู่ด้วย
มีการตรวจหลักฐานรถมอเตอร์ไซค์ของหมู่หนุ่ม
รถเก๋งสีดำของนายเก๋ก็ไปเจอพวกอุปกรณ์เครื่องมือซ่อม
เพราะว่าตัวในเก๋เนี่ยเขาก็มีการขายแล้วก็ซ่อมเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ
มีนำบัตรรับสอนขับรถยนต์
อย่างที่บอกไปตอนแรกว่าเป็นครูสอนขับรถยนต์นะคะ
แล้วพนักงานสอบสวนคุมตัวในเก๋ไปฝากขังที่ศาลจังหวัดธัญบุรี

เรื่องของการฆ่าเจ้าพนักงานซึ่งได้กระทำตามหน้าที่อันนี้อัตราโทษสูงนะคะ
เรื่องของการทำให้เสียทรัพย์ขับรถประมาทหวาดเสียว

ส่วนเรื่องข้อหาอื่นๆเนี่ยตำรวจบอกว่าเดี๋ยวตอนนี้รอรวบรวมพยานหลักฐานก่อน
แล้วแน่นอนค่ะคดีนี้สังคมให้ความสนใจ
เจ้าหน้าที่คัดค้านการประกันตัวนะคะ
ระหว่างที่ออกจากห้องสอบสวนมาขึ้นรถควบคุมผู้ต้องหาเนี่ย
มีช็อตที่ในเก๋ได้ยกมือไหว้ขอโทษครอบครัวของหมู่หนุ่ม
แล้วก็บอกว่าวันนั้นน่ะไม่ได้เมา
เบียร์ในรถที่เห็นเจอว่ามีขวดเบียร์ตกอยู่ตรงเบาะคนขับน่ะ

แล้วยืนยันด้วยนะว่าที่หักรถเบียดไม่ได้เจตนาจะเอาให้ตาย
แต่มีเหตุผลที่ทำลงไป
แล้วก็บอกว่าให้การกับตำรวจไปหมดแล้วอะค่ะ
รวมถึงจะให้การอีกครั้งหนึ่งในชั้นศาล

นี่ค่ะคุณผู้ชมแล้วเนี่ยพอขึ้นไปบนรถเนี่ย
ก็ยังยกมือไหว้ขอโทษผ่านสื่ออีกนะคะ
ตัวในเก๋เองเคยมีประวัตินะ

โดนไปเมื่อปี หกสิบ ที่สน.
บางชันแล้วก็อยู่ระหว่างรอลงอาญา
คือเจ้าตัวเคยบอกตำรวจตอนแรกไงว่า
คือพอมีโดนคดีอยู่ระหว่างรอลงอาญา

แล้วก็มีขวดเบียร์ก็เลยกลัวว่าโทษจะหนักขึ้น

อยู่ในกระบวนการชั้นศาลต่อไปนะคะ